ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาหน่อยนะครับ
ลูกชายเนี่ยใช้มีดแทงพ่อเจ็บสาหัสแทงไปห้าแผล

มีกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในกรุงเทพนะฮะ
นี่ครับเราทำลูกศรทำชื่อไว้หมดแล้วนี่คือฝั่งของสามีฝั่งของพ่อ
เขากำลังทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่ แล้วก็จะมีลูกเนี่ยเข้ามาห้ามนะครับ
น้อยนะฮะพ่อนะครับมีปากเสียงกับภรรยาในบ้าน
ยื้อยุดกันออกมาหน้าบ้านลูกชายเสื้อน้ำเงินก็ถือมีดตามมา
แล้วก็ฟันใส่แขนพ่อไป เพื่อให้หยุดทุบตีทำร้ายแม่
แม่ก็หันไปห้ามลูก แต่ตอนนั้นก็ยังหยุดไม่อยู่นะฮะ
ลูกก็ถือมีดไล่ฟันพ่อต่อง้างมีดขู่ให้พ่อหยุด
สุดท้ายเนี่ยพ่อก็ดึงตัวแม่จนล้มกองไปกับพื้น
แล้วก็ต้องมีชาวโบ้งชาวบ้านมาช่วยกันแยกช่วยกันกันออกไป
หลานสาวกับชาวบ้านนะฮะมาห้ามนะทีแรกจะไม่หยุดกันอยู่เหมือนกัน
ภรรยาของนายน้อยนี่ยกถังขึ้นมาป้องกันตัวนะครับ
แล้วก็เดินแยกกันออกไปส่วนนายน้อยยืนเซไปเซมาเลือดท่วมตัว
ตอนนั้นถูกฟันเข้าไปหลายแผล ยังโวยวายอยู่ที่หน้าบ้านต่อ
ส่วนภรรยาแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องแยกตัวของลูกชายของนายน้อย
สงบสติอารมณ์ในบ้านของเพื่อนบ้านอยู่ข้างกัน
แล้วก็เลื่อนประตูเหล็กมาปิดเอาไว้มีหลานสาวยืนเฝ้าหน้าประตูอยู่ ค่ะ
กลัวจะออกมาอีกเดี๋ยวจะไม่จบ นี่เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ระหว่างนั้นฝ่ายผู้เป็นพ่อยังไม่หยุดนะฮะ
โดนลูกชายฟันไปหลายแผลเลือดท่วมตัว เดินมาตะโกนโวยวายมาอารวาสต่อ
เลือดก็ไหลไม่หยุดพังข้าวพังของในบ้านตัวเองต่อจนเละ
สุดท้ายพอหมดแรงก็นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
นี่หลานสาวเฝ้าฝ่ายที่เป็นลูกชายไว้ นี่นี่พ่อยังมาแบบตะโกนนี่อยู่ตอนนี่
แล้วกุมเห็นไหม เลือดเต็มเลย ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยสุขสวรรค์ยี่สิบเก้านะฮะ
หรือว่าซอยราชบุรณะยี่สิบสองแยกสามเขตราชบุรณะกรุงเทพ
นี่ในบ้านเละหมดเลย โอ้โหเลือด ค่ะ
นี่ฝ่ายผู้ที่เป็นพ่อหรือเป็นสามีทำร้ายภรรยาก่อนลูกเข้ามาห้าม
เอาไม่อยู่เอามีดฟันพ่อ นี่พ่อถูกฟันไปแล้วยังไม่หยุด เลือดเต็มเลย
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ที่ชาวบ้านเขาแจ้งเหตุไปเนี่ย
มาถึงก็มาเจอนายกฤษดาหรือว่านายน้อยอายุห้าสิบปี นี่ตอนนั้นนอน
หมดสภาพร้องโอดโออยู่กับพื้นแล้ว หมดเรี่ยวหมดแรงจะหมด
สติอยู่แล้ว ดูตอนที่กู้ภัยก็เข้าไปช่วยหน่อยนะฮะ

พี่คุยกับผมก่อนดิพี่ใครเป็นคนทำใครทำพี่ ฮัลโหล
อย่าเพิ่งหลับตื่นก่อน ที่ระวัง
คือทางกู้ภัยก็พยายามปลุกให้มีสติไว้ก่อนนะฮะ ระหว่างการรอส่งโรงพยาบาลนะครับ มีสติค่ะ
คือคนเจ็บเนี่ยทั้งเจ็บทั้งเมาด้วยอะเลยปนกันหลายอย่างเลยชาวบ้านบอก
ท่านผู้ชมครับในน้อยที่ถูกแทงไปห้าแผลนะฮะที่หัวไหล่สองข้างแขนข้างซ้ายสีข้างด้านซ้าย
แล้วก็สะบักหลังข้างซ้ายด้วย ส่วนในห้องในบ้านที่เกิดเหตุก็มีร่องรอยคราบเลือด
สาดกระเซ็นไปทั่วห้องเลย มีมีดที่ลูกชายใช้ก่อเหตุด้วย เป็นลักษณะมีดปลายแหลม
ทำครัวหนึ่งเล่มกับมีด ลักษณะสปาต้าที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีมีดสปาต้านี่ไม่พบนะฮะคาดว่าตัวลูกชายน่าจะเอาไปด้วยนะ
ส่วนในห้องที่เกิดเหตุเนี่ยจะเป็นพวกมีดปลายแหลมกับมีดปอกผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ
นี่ฮะอันนี้ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะแต่สปาต้าที่ลูกชายใช้ฟันพ่อเนี่ยไม่อยู่
ไม่เจอนะครับ ก็ปฐมพยาบาลอะไรกันเบื้องต้นเสร็จก็พาตัวน้อย ส่งโรงพยาบาลนะครับ
โอ้โหนี่เมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราเลย
ต้องไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อคืน
นี่ฮะ ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุในซอยราชบุรณะยี่สิบสองแยกสาม
ไปถึงได้เจอ ใน ภรรยาของนายน้อย ภรรยานะฮะ
นี่ฮะเธอบอกว่าอย่างนี้นี่พี่อ้อยนะ
อายุสิบแปดอยู่ในบ้านกันสองคน
ลูกชายก็เลยโทรบอกแม่บอกให้รีบกลับมาที่บ้าน ค่ะ
บอกพ่ออารวาสใหญ่แล้ว
พอกลับมาถึงที่บ้านเธอบอกว่าโอ้โหสามีอารวาสหนักมาก
แล้วก็มีปากเสียงกับเธออย่างรุนแรง
เธอก็พยายามเดินหนีออกมาหน้าบ้าน
แต่นายน้อยสามีก็เดินตามมา มาตบเธอเนี่ยจนล้มลงที่หน้าบ้าน
เอาหัวเธอโขกกับพื้นหลายครั้ง
ตอนนั้นลูกชายกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
ได้ยินเสียงก็เลยวิ่งออกมาห้ามพ่อ
แล้วก็ บอกว่าเห็นพ่อเนี่ยตีแม่มาตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะ
นี่อายุสิบแปดสิบเก้าแล้วพ่อยังไม่หยุดตีแม่อีกเหรอ
ขอร้องเถอะเลิกทำร้ายแม่สักที
แต่สามีก็ไม่ฟังก็ด่าทอลูกชายด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วหยิบมีดยื่นให้กับลูกชาย อันนี้แม่เขาบอกนะ ค่ะ
สามีเนี่ยหยิบมีดให้ลูกชายแล้วบอกว่าแทงเลยมึงแทงกูเลย
นี่ประมาณอย่างนี้จากนั้นก็เกิดอุตลุดชุลมุนวุ่นวาย
ตัวของ ภรรยาเองเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเธอก็มึนไปหมด
เพราะว่าถูกสามีเนี่ยตบเข้าไปจับหัวโขกกับพื้น
ไม่ทันมองเห็นว่าจังหวะไหนที่ลูกชายเนี่ยคว้ามีดขึ้นมาแทงใส่พ่อ
แทงใส่สามีเธอ พอได้สติก็พบว่าเอาลูกชายเนี่ยหายไปแล้ว
ส่วนตัวนายน้อยสามีถูกฟันเข้าไปบาดเจ็บหลายแห่งเนี่ย
เลือดเต็มตัวยังเดินคลุ้มคลั่งพังข้าวของในบ้านต่อ
ก่อนจะล้มฟุบไป แล้วกู้ภัยก็มาช่วย ค่ะ
คือตัวลูกชายในชาวบ้านกับหลานสาวเขากันเข้าไปอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่ง

ท่านผู้ชมครับ ฝ่ายของภรรยาของนายน้อยเปิดร่องรอยบาดแผลให้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราดูนะฮะ
บอกว่าเมื่อปีหกหนึ่งนี่ อันนี้แผลเก่านะตั้งแต่ปี
นายน้อยสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอด้วยการใช้สนับมือทุบหัวจนแตก
ปีหกสามนายน้อยใช้มีดปาดคอเธอ โอ้โห เย็บไปยี่สิบเอ็ดเข็ม
ตอนนั้นคิงลูกชายยังตัวเล็กอยู่เลย
แต่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่พ่อทำกับแม่
ตอนนั้นได้แต่ร้องไห้เสียใจแต่ว่าช่วยอะไรแม่ไม่ได้
ยอมรับว่าสามีเธอติดเหล้าติดยาเสพติดด้วย
เคยติดคุกด้วยติดคุกก็คดียาเสพติดนี่แหละ
แล้วทุกครั้งเวลาเมาชอบมาลงที่เธอ
ตบตีทำร้ายร่างกายเธอแต่เธอก็ให้อภัยเรื่อยมา
แต่สามีเธอก็ไม่เคยปรับปรุงตัวได้
เขาเลิกไปหนนึงแล้วแต่เขาว่าเลิกกันไปหนหนึ่งแล้ว
เขาก็โทรมาก็บอกว่าเออจะไม่ทำอย่างอีก
จะเลิกทุกอย่างจะเลิกยาจะเลิกกินเหล้า
เราบอกเอออย่างนั้นได้คนเราต้องให้อภัยกัน
ผัวเมียกันลูกมีลูกด้วยกันแล้ว
ให้อภัยก็กลับมาอีกก็มาตีอีก
หนูบอกว่าบางทีหนูทนเพื่ออะไร
ทนเพื่อเพื่อหลอกเขาตี
พี่สาวโทรมาบอกว่ามึงรอเขาปาดคอมึงตายอีกเหรอ

ตอนหนูปาดโดนปาดคอหนูก็กลับบ้านไปหาพี่สาว

เขาบอกว่าแล้วกลับมาอีกแล้วมาเอาเขาคืน

หนูว่าลูกหนูเหลืออดมาก
เหลืออดเห็นแม่โดนตีทุกครั้ง
ทุกว่ามีนักตัวเล็กเห็นพ่อเอามีดปาดคอลูกแม่ช่วยอะไรไม่ได้ กลับมา เขา ลูกอะไม่อยาก ให้โดนแม่โดน ตีท่านผู้ ชมส่งข้อความเข้า มาถามเยอะเหลือเกินบอก

ตายก่อนหรือไงเนี่ยสุดท้ายเกิดเรื่องคุณจนได้นะฮะ
ผู้ชมครับประธานชุมชนสุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้าบอกกับเรานะครับ
ฝ่ายของนายน้อยผู้เป็นสามีผู้เป็นพ่อเนี่ยซึ่งเป็นคนเจ็บในขณะนี้เนี่ย
เสพยาบ้าแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมาทุกวัน
แล้วก็จะมีปากเสียงกับคนในครอบครัวอารวาสพังข้าวของทุบตีภรรยา
ชาวบ้านเห็นจนชินชา โอ้โหนี่เลือด อืม
ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนยอมรับว่าตกใจมากที่เห็นลูกชายเนี่ยแทงพ่อจนบาดเจ็บ
เพราะความจริงแล้วปกติฝ่ายลูกชายเขาเป็นเด็กดีมากนะขยันทำงานทำการ
เช้าจะไปตั้งโต๊ะขายหมูปิ้งอยู่หน้าบ้านหาเงินเลี้ยงดูพ่อกับแม่
เขาเป็นเด็กน่าสงสารต้องมาเห็นพ่อเนี่ยทำร้ายแม่ทุกวันตั้งแต่เด็กจนโต
แล้วกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานชัดเจน นี่ฮะ จับภาพได้ตอนนั้นเนี่ย คือกู้ภัยเนี่ยมารับนายน้อยไปรักษาแล้ว
อันนี้ที่ทางประธานชุมชนบอก แต่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยก็จะเห็นว่าเออ นายน้อยเนี่ยเขาไล่ทำร้ายภรรยาก่อนจริง
ลูกชายเนี่ยต้องเข้ามาช่วยอะ แต่ว่าจะเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ก็คงต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพิจารณาดำเนินคดีกันต่อไป
เด็กที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือจริงแล้วเด็กเนี่ยช่วยพ่อแม่

ใครจ้างทำอะไรเขียนอะไรเด็กทำหมดนะฮะ
ใช่เด็กก็จะขายหมูปิ้งขายอยู่หน้าบ้านทำเตาทำอะไรเอง
พ่อเนี่ยน่าจะดื่มสุราเยอะไม่ใช่น่าดื่มสุราเยอะเลย

ตีกันเล็กน้อยอย่างนี้ปกติเพราะประจำอยู่แล้ว
นะฮะในจังหวะว่าเมื่อคืนนี้ถามว่าชาวบ้านก็อยู่ไหมก็อยู่

นะฮะก็เลยไม่ไม่เดินเข้าไปดูไปช่วยเหลืออะไร
พฤติกรรมเขาจะกินแต่เหล้า กินเหล้า

แล้วเงินไม่ให้เมีย

ลูกเนี่ยคือจะรักทั้งพ่อทั้งแม่
แต่ทีนี้คือเขาจะมาทางฝ่ายแม่มาก
เพราะว่ามันโดน คือคือเขาเห็นพฤติกรรมไง

และตอนที่พ่อทำแม่ตั้งแต่เด็กเขาเขาจะจำได้ตอนที่ว่าเขา
แม่เขาโดนปาดคอเลือดอาบเลย
คือเด็กคนนี้มันคือฝังแล้วไงคือ
คือเขาจะเก็บคือความ ถ้าเกิดเด็กคนนี้เป็นคนขี้เมาหรืออะไรนะเราจะไม่ยุ่ง
แต่คนนี้เด็กคนนี้ดีมากบอกได้เลย
คือได้ฟังอย่างนี้เนี่ยผมว่าต้องมีคนมาช่วยคิงแล้วนะ

ท่านผู้ชมครับในส่วนของนายน้อย

ตกลงแล้วความจริงมันเป็นอย่างที่คนเขาบอกหรือเปล่า
แต่ตอนนี้เขาเจ็บอยู่นะฮะอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ยังให้ปากคำยังให้การอะไรกับตำรวจไม่ได้
นายจ้างเราเจอนายจ้างของเขานะครับ
บอกว่าน้อยเนี่ยมารับจ้างขนของที่ท่าเรือราชบุรณะ
เมื่อวานนี้เนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย

ค่าแรงออกได้ไปสามพันบาท

ซึ่งนายจ้างบอกเคยเตือนหลายครั้งแล้ว
แต่น้อยไม่เคยฟังไม่เคยทำตามเลย
เงินหมดอะพี่คิดดูสามพันหมดอะ

มึงเลิกได้แล้วอะไรอย่างนี้มึงแก่แล้วป่ะอย่างนี้
มึงยังทำไมไม่ยังทำตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็พูดฮะแต่คือเขาไม่ฟังไง

พอเราพูดกับเขาเขาก็ยิ้มอย่างเดียวแต่เขาไม่พูด

พอได้เงินมาก็ลงกับพวกนี้หมด

ให้มารับไปก็ไม่เอาไม่สนใจใครเขา

ส่วนลูกชาย นะฮะ ที่เป็นคน ก่อเหตุ นะครับ ที่ ฟันพ่อจนบาดเจ็บ สาหัส เนี่ยมีก็ พูดลักษณะนี้น้อยมึงเลิกได้แล้วอะไร เงี้ยมึง แก่แล้วป่าน นี้มึงยัง ทำอะไรเงี้ย
คิงนะฮะอายุสิบแปดปีนี่คือภาพล่าสุด
ที่ชาวบ้านเขามาช่วยกันกันตัวแยกออกมาแล้วก็ให้ไปอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน ค่ะ
ปิดประตูเหล็ก ขังเอาไว้ นี่ก่อนที่พ่อเขาจะมาโวยวายโวยวายอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วพ่อเขาจะกลับเข้าไปในบ้านตัวเองแล้วไปล้มฟุบอยู่ที่นั่น
หลังจากนั้นเนี่ย คิงคือหายไปเลยนะฮะ หายไปเลยตอนนี้ ยังติดต่อไม่ได้
แม่ของคิงบอกว่าพยายามติดต่อลูกชายอยู่โทรไปก็ติดต่อไม่ได้
ถ้าน้องคิงฟังอยู่คุณแม่ฝากบอก อยากให้ออกมามอบตัวเถอะลูก ค่ะ
เหตุผลต่างความจำเป็นต่างหรือทำไปเพราะอะไรยังไง
ก็ออกมาคุยกับตำรวจเขา ล่าสุดเราได้รับแจ้งว่า ค่ะ
น้องคิงเนี่ยติดต่อกับตำรวจมาประสานมาว่าพรุ่งนี้จะมามอบตัวนะฮะ
ถ้าคิงฟังอยู่ยังไงพี่ว่าคิงมามอบตัวเถอะ
ดีกว่าค่ะ อืมดีที่สุดเลยใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
ดีกว่าจะหนีไปเรื่อย ใช่ไหมส่วนปัญหาต่างๆเนี่ยจะได้หาทางคลี่คลายแล้วก็ช่วยเหลือกันต่อไป นะคะ
เพราะที่ฟังจากชาวบ้านเนี่ยโอ้โหคิงตั้งแต่เด็กจนโตมา
จนถึงวันนี้ที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็เจออะไรมาหลายอย่างเหลือเกิน